คือเอาตรงๆไม่มีใครรู้ดีเท่าเก๋กับพี่แหลมเราทำอะไรเราดูรู้ดีกับใจตัวเองอยู่แล้ว
เราจบกันดีกว่าแต่เรายังคิดว่าลึกๆภายในของเราอาจจะกลับมาได้ เพราะเรา
เก๋คิดในใจเก๋กับพี่แหลมมีความรู้สึกที่ดีกันแล้วเราคุยกันเราไม่ได้ทะเลาะกันนะเข้าใจ

คือเกี่ยวกับพี่แหลมคุยกันคือเราเราโอเคเราเข้าใจทุกอย่าง

คือไม่ได้มีอะไรกันคือเราคุยกันเข้าใจเก๋โพสต์ว่าจบด้วยดี
ปีที่เก๋อยู่กับพี่แหลมมาความดีเก๋ไม่มีหรอ
แล้วความผิดของพี่แหลมไม่มีเหรอ?
ทุกคนมีมีมีจุดที่ไม่ดีแต่เก๋เลือกที่จะไม่พูด

มา
เรื่องเมึดที่๑
พี่แหลมนี่อันจะมาแสนของเกรก
พี่แหลมนี่แหลมมาแสนของเกรก
พัชรีวันกันหานะครับแฟนสาวของศรีสะเกษที่คบหาดูใจมากว่า สิบสี่ ปีก็เปิดเผยว่าที่ผ่านมาศรีสะเกษไม่เคยยอมแพ้และสู้ชีวิตมาโดยตลอดครับช่วงที่ประทับใจก็คือช่วงที่นั่งรถไฟมาหางานทำที่กรุงเทพด้วยกันครับวันนั้นตั๋วรถไฟหายทำให้ทั้งคู่ต้องแอบขึ้นรถไฟมาเรื่อยๆแอบพนักงานตรวจตั๋วมาจน

ช่วงว่างๆเงี้ยเขาก็เดินเก็บขวดน้ำกับกระป๋องอัดลม ไว้ขายเก็บสะสมไว้เรื่อยๆ จนเต็มกระสอบเนี้ยเขาก็ไปขายของเขา แล้วเวลาว่างๆเขาก็เดิน ไปหาเพื่อนที่ จุดคัดแยกขยะ เขาก็พอเห็นอะไรที่ว่าพอทำกับข้าวได้เงี้ยเขาก็เก็บไปเขาไม่ฟุ่มเฟือยมีกินเขาก็กิน

กเนี่ย เราจะเห็นบางที ในศูนย์การค้าเขาคิดว่ามันอาหารพวกนี้มันไม่เหมาะที่จะเอาขึ้นมาเสิร์ฟแล้วเขาก็จะคัดโละทิ้ง แต่ถ้าเป็น แบบชาวบ้านเราๆอย่างเงี้ยเขาบอกเฮ้ยมันยังดีอยู่เลย เราก็จะกลับแยกออกมา เอากลับไปทานที่ห้องมั่งหรือเราเอาไปทานที่ที่ที่จุดที่เราทำงานอะไร
เงี้ย นะมันก็เป็น ถ้าเป็นเราที่มีทางเลือกเราคงจะไม่อยากจะไป ไปเก็บเอามาทานอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วย ด้วยด้วยปัจจัยที่เรื่องของเงิน ที่เรามาแบบ มาแล้วผมเข้าใจว่ามาคือแบบไม่ไม่ไม่มีเงินมีแต่ค่ารถมาอย่างเงี้ย มันไม่มีทางเลือกให้เราที่จะไปนั่งเลือกทานในฟู้ดคอร์ท